ไปดูหนึ่งในนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาเพื่อพัฒนาและต่อยอดสินค้าทางด้านอาหารและเกษตรนะคะ
นั่นก็คือนวัตกรรมแสงซินโคตรอนค่ะ
แสงนี้นะคะมีขนาดเท่ากับเส้นผมเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าสามารถลงลึกไปสู่การวิเคราะห์อาหารต่างรวมไปถึงสินค้าได้อย่างแม่นยำ
โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ส่งผลดีต่อทางอาหารแล้วก็พืชทางการเกษตรด้วยนะคะทำให้มีคุณภาพและเพิ่มมูลค่ามากขึ้น
และนี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสินค้าตามพระราชปนิธานของในหลวงราชการที่เก้า
ที่ต้องการให้คนไทยเข้าถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน

ภาพงานวิจัยที่สามารถวิเคราะห์จำแนกความแตกต่างสายพันธุ์ของไก่
โดยการนำไก่พื้นเมืองอย่างไก่เนื้อโคราช
และไก่สายพันธุ์อื่นอีกสองชนิดมาเปรียบเทียบกัน
โดยใช้แสงที่มีอนุภาคเล็กเท่าเส้นผม

ว่าไก่เนื้อโคราชมีปริมาณไขมันและคาร์โบไฮเดรต

เนื้อไก่มีความนุ่มชุ่มฉ่ำแต่ไม่เปื่อยยุ่ย
เป็นทางเลือกการบริโภคไก่สำหรับประชาชน
และเพิ่มมูลค่าให้ไก่เนื้อโคราช
เป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นได้
ซึ่งงานตรงนี้เรายังสามารถที่จะประยุกต์ใช้
งานอื่นๆด้วยในเรื่องของในเรื่องของปรับปรุงระบบระบบการเลี้ยง
เช่นเขาก็อาจจะมีการไปปรับปรุงพัฒนา
ในเรื่องของการเลี้ยงไก่โคราชในแบบขังหรือแบบปล่อย
ระบบการเลี้ยงแตกต่างกันสูตรอาหารที่แตกต่างกัน
มันก็จะทำให้สามารถที่จะ พัฒนาคุณภาพไข่
ให้มีคุณภาพเนื้อที่ดีได้ด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับงานวิจัยเรื่องการปนเปื้อนของแคดเมียมในข้าว

ส่งผลเสียโดยตรงต่อสุขภาพและชื่อเสียงของคุณภาพข้าวไทยในตลาดโลก
แต่นักวิจัยได้ใช้แสงซินโครตอน
ศึกษาคุณสมบัติของแบคทีเรีย
ที่มีความสามารถในการทนพิษของแคทเมียม
และยับยั้งไม่ให้เข้าไปสะสมในข้าวได้
และเราใช้ซินโครตอนเพื่อที่จะดูว่า
กลไกในการที่แบคทีเรียเนี่ย
ไปตรึงแคดเมียมที่อยู่ในดินเนี่ยเขาทำวิธีอะไร
แล้วเวลาที่ต้นข้าวดูดซับแคดเมียมเข้าไปเนี่ย
เขาดูดซับแคดเมียมแล้วเปลี่ยนรูปแบบของแคดเมียม
เป็นรูปแบบที่มีพิษหรือไม่มีพิษหรือเปล่า
คือกลไกของพืชเนี่ยเขาจะมีความพิเศษอยู่ค่ะ
ซินโครตรอนก็จะบอกตรงนั้นได้ค่ะ
แสงซินโครตรอนมีขนาดของลำแสงเล็กมาก
เทียบเท่ากับระดับความหนาของเส้นผม
นักวิทยาศาสตร์สามารถเลือกใช้ช่วงของความยาวคลื่น
พลังงานที่เหมาะสมมาใช้ศึกษาวิจัย
อาหารและสินค้าเกษตรเป็นเพียงหนึ่งในสิบสองสายวิจัยของสถาบัน

ปรับปรุงกระบวนการผลิตเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
ประสบความสำเร็จและเดินหน้าปรับปรุงผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง
จะเป็นการใช้แสงซินโครตรอน
เพื่อวิเคราะห์ ฤทธิ์ ของอาหาร
คนไทยเราคงจะคุ้นกับคำพูดที่ว่า
เรารับประทานอาหารเป็นยา
นะครับถ้าอยากจะ ประกันให้ได้ว่าอาหารที่ทานเข้าไปนั้นเนี่ย
ทำหน้าที่เป็นยาแล้วออกฤทธิ์นะครับดีต่อสุขภาพจริงๆเนี่ย
แสงซินโครตรอนคือเทคโนโลยีที่เหมาะสมมากที่สุด

สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเป็นหนึ่งในองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมอาหาร
ที่มีการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เพื่อยกระดับคุณภาพของสินค้า
ไปจนถึงพืชผลทางการเกษตร
ให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในฐานะผู้บริโภคได้มากที่สุดอีกด้วย
นี่เป็นเพียงความสำเร็จส่วนหนึ่งของงานวิจัยจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน
ที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านอาหารและการเกษตร
ตามพระราชปนิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ต้องการเห็นประสบนิกรชาวไทย
พึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเอง
ในการสร้างการรับรู้เข้าใจถึงแนวทางของการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปวีณารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน